ถ้าพูดถึงพระบิดานึกถึงอะไรกันคะ

คือพระบิดาเนี่ยโด่งดังจากการตกเป็นข่าวที่หมอปลา
แล้วก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมิเนี่ยบุกไปถึงสำนักรัฐธิใช่ไหมคะ

โดนจับกลุ่มตัวดำเนินคดีอะไรกันไปเนี่ย

นี่คือภาพตอนที่หมอปลา
พาเจ้าหน้าที่มีทั้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขด้วย

ที่ว่ามีความเชื่อประหลาดไหนจะมีศพเก็บเอาไว้ในสำนัก
มีการรองน้ำเหลืองเอาไปทำอะไรนู่นหลายอย่างมาก
ปัสสาวะที่ใครของพระบิดา

มีน้ำหมัก มีขนมมีอะไรเต็มไปหมด

นี่นี่คือสำนักใหม่ที่ภูกระดึงนะคะ
ไร่อยู่เย็นเป็นสุขอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยค่ะ

บิดาหรือนายทวีหนันราวัยเจ็ดสิบห้าปี

เพราะว่าเขาติดป้ายไว้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวเราเข้าไปหาได้ค่ะ

พี่พี่ติป่ะ อ่าพี่ ติมา นี่ นี่คือลูกศิษย์ลูกหาอยู่ข้างนอกส่วนนายทวีก็นั่งอยู่ที่เก้าอี้ในอาสม เขาเรียกเป็นอาสมนะอ๋อ ที่ต้องนั่งอ่านี่ติ ติ อ่า ยังไงกันนะ อืมครับ

คุยกับนายทวีหน่อยยังไงพระบิดาคัมแบ็คมีเรื่องอะไรยังไงบ้าง
เขาบอกว่าอ๋อเขาจะฟ้อง

จะฟ้องหมอปลาข้อหามินประมาทบุกรุกเคหสถานหลังจากบุกเข้าพื้นที่ที่ชัยภูมิโดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่มีหมายสาร
แถมยังไลฟ์เฟซบุ๊กกล่าวหาสร้างความเสียหาย
ครับนี่คือข้อหาของหมอปลาอ่า
อีกคนนึงที่จะโดน คือ นายไกรสอนกองฉลาดผู้ว่าราชการ จังหวัดชัยภูมิ

แจ้งความผู้ว่าข้อหาบุกรุกเคหาสถานและทำเกินกว่าเหตุ
ยังไม่หมดนะคะครับแจ้งความเจ้าหน้าที่สาธารณสุขด้วย
เพราะข้อหาคือจงใจใส่ร้ายทำให้เสียหาย
เพราะไปกล่าวหาว่าเอาอุจจาระไปเป็นส่วนผสมในอาหารที่ปรุงจำหน่าย
นายทวีบอกไม่จริงเพราะอาหารเหล่านั้นลูกศิษย์ไม่ได้ผลิตเอง
รับจากที่อื่นมาขาย ส่วนกระบวนการตรวจสอบอืม
ที่บอกว่าเอาอาหารที่หมดอายุที่ไม่ได้ขายแล้วไปตรวจสอบ
เนี่ยอันนี้มันคือการจงใจใส่ร้ายไง
หมอปลาจะเอาเรื่องอะไร
เรื่องที่ว่าไม่ใช่ราชการมาบุกรุกมาได้ยังไง
ใช่ไหมล่ะไม่ได้เป็นหน้าที่ของหมอปลาเป็นหน้าที่ของราชการ
แล้วก็บอกว่าจะเอาเรื่องอะไรล่ะ
เรื่องหมิ่นประมาททำให้เสียหาย
เสียทางทรัพย์สินไม่ใช่เสียหายในสิ่งอื่นเสียทางทรัพย์สิน

แล้วตอนนี้พระบิดายังขายอยู่ไหมครับยังเป็น

เพราะว่าผู้ว่าไม่ให้อยู่ในการปกครองของเขา

ที่คนไปกล่าวหาใช่ไหมว่าไปบังคับให้ลูกศิษย์
กิน ปัสสาวะอุจจาระขี้ใครอะไรเนี่ย

ที่กินเนี่ยเขาบอกเขาต้องการพิสูจน์ว่าทำไมปัสสาวะของพระบิดามันถึงไม่ซึมลงดิน
แล้วลูกศิษย์ก็ไปเข้าใจเอาเองว่ามันคือน้ำทิพย์

ส่วนขี้ใครก็ถูมาจากร่างกายนี่แหละเพราะไม่ได้อาบน้ำ
ลูกศิษย์เขาก็รองใส่มือ
บอกลูกศิษย์ก็ขอไปกินเองอีก
ส่วนเรื่องที่ว่าเอาน้ำเหลืองจากศพไปปรุงยาอันนี้ไม่จริงเลย
ไอ้ที่รองน้ำเหลืองเอาไว้เนี่ยรองไปทิ้ง
ส่วนศพที่อยู่ในโรงที่เก็บไว้ที่สำนักเนี่ย
ญาติผู้ตายก็เป็นคนขอให้เก็บเอาไว้เอง
นายทวีบอกว่าเรื่องที่เล่าทุกอย่างเป็นความจริงหมด
ปัจจุบันนี้ลูกศิษย์ไม่มีพฤติกรรมกินปัสสาวะแล้ว

เชื่อว่าคุณผู้ชมก็ไม่อยากดูเผื่อบางคนทานข้าวนะคะ
ขี้ใครเนี่ยตอนนี้นายทวีบอกไม่ได้อาบน้ำมาหนึ่งเดือนกับอีกสามวันแล้วนะ

ที่นั่งอยู่กตินี่นะเอาขอดูภาพที่นั่งกติวันนี้หน่อย
เออขี้ใครไม่มีกลิ่นตัวก็ไม่มี

มาสิไม่มีกลิ่นตัวจริงดมเลยท้าให้ดม

เอาเป็นว่าทุกเรื่องของเขาเขาก็มีคำอธิบายคำชี้แจง

ตอนนี้ไม่เปิดรับลูกศิษย์เพิ่ม

แจ้งความจับข้อหามินประมาทและบุกรุก

ผมกับทีมงานไปตรวจสอบตามที่มีคนร้องเรียน
มาไม่เข้าใจว่าบุกรุกยังไงเพราะตรงนั้นมันที่สาธารณะไม่ใช่เหรอ
แล้วก็ไม่ทราบด้วยว่าหมินประมาทเรื่องอะไร
เดี๋ยวจะแจ้งความกลับเหมือนกัน ที่ตรงนั้นเป็นที่สาธารณะไม่ใช่เหรอ แล้วผมทำให้พวกคุณชื่อเสียชื่อเสียงยังไงอะวันนั้นผมก็เข้าไปตามข้อเท็จจริง
พระบิดา แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ถ้าแจ้งความมา ถ้ามันเป็นตามข้อเท็จจริงอะ ผมก็ต้องเชิญพระบิดาเหมือนกัน ผมก็ต้องแจ้งความกลับเหมือนกัน
เพราะที่เราไปนั่นน่ะเพราะอะไร
ใครบุกลุกกายพระบิดา
คุณบุกลุกหรือเปล่าผมไม่รู้นะ
แค่นี้แหละพระบิดาแล้วเราคงจะเจอกันอีกรอบหนึ่งนะพระบิดา

หมอปลาบอกจะแจ้งความกลับนะ ในมุมของหมอปลาเนี่ย

ใช่ที่สาธารณประโยชน์
เพราะฉะนั้นผู้ว่าท่านก็มาตรวจด้วย
จะบุกรุกได้อย่างไร แต่ณขณะนี้ที่อยู่ที่จังหวัดเลยเนี่ย ค่ะ
เหมือนกับเป็นที่ของลูกศิษย์เขามันเลยเป็นที่ส่วนบุคคล
ใช่ อ่าซึ่งติก็เลยไปก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนเขาก็ให้เข้าไปแล้วก็ให้สัมภาษณ์
ค่ะพรุ่งนี้สิคะต้องจับตาค่ะ
เพราะบรรดาลูกศิษย์ของนายทวีเนี่ย
จะไปพบรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย

ยื่นหนังสือร้องเรียนให้ผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมิออกจากราชการ

ท่านผู้ว่าท่านก็เคยโพสต์เฟซบุ๊กอยู่เนี่ยตอนที่รู้ข่าวว่าจะฟ้อง